สองคนเขาหายตัวไปค่ะเพื่อนเขาก็ตามหานะครับไปแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหาให้
สุดท้ายเป็นนายจ้างนะที่ไปยิงเขาจนเสียชีวิตยิงเสียชีวิตไปศพหนึ่ง
แล้วก็พาเขาไปส่งกลับประเทศนะนี่ฮะเขาตามหากันอยู่ครับ
สุดท้ายจับได้นะครับตำรวจสพศรีชนจับกลุ่มตัวนายธีรวัตรวีรพันธ์
ชื่อเล่นชื่อเจมส์นะครับอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชอนุมัติหมายจับในคดีฆ่าลูกจ้างชาวลาวเสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะ
คดีนี้มันเริ่มจาก สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับมี หญิงชาวลาวนะฮะชื่อนางพินเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีชนบอกว่าเพื่อนชาวลาวของเธอสองคน
หายตัวไปติดต่อไม่ได้ สงสัยว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะ
สองคนนี้ชื่อในเทิร์นกับในอ่ำอายุสามสิบปีทั้งคู่
ทั้งสองคนเป็นลูกจ้างในสวนทุเรียนของในเจมส์นะ
สวนทุเรียนของนายเจมส์อยู่ที่ภูเขาใด บ้านคลองไทยหมู่สองตำบลฉลองอำเภอศรีชน
นางพินบอกว่าตอนเที่ยงเที่ยงวันที่สิบมิถุนายน
เทิร์นเนี่ยโทรศัพท์มาหาเธอแล้วตอนนั้นก็เปิดเสียงโทรศัพท์
ลักษณะเหมือนกับ เป็นการพูดคุยเจรจากับในเจมส์ที่เป็นนายจ้างที่สวนทุเรียนที่ในเทิร์นเขาทำงานอยู่เนี่ย
ให้นางพินเนี่ยได้ยินด้วย เป็นการพูด speakerphone เปิด speakerphone แล้วก็มีเสียงเขาคุยกับนายจ้างอยู่
ในเทิร์นเนี่ยบอกกับในเจมส์ว่าขอเบิกเงินค่าจ้างแปดพันบาทจะขอกลับบ้านและจะกลับไปทำงานที่บ้านที่ประเทศลาว
พินบอกว่าได้ยินเสียงในเจมส์เนี่ยพูดในโทรศัพท์กับในเทิร์นในตอนนั้น บอกว่าไม่อยากทำแบบนี้เลย
แล้วเสียงของในเทิร์นกับในเจมส์ก็เงียบหายไปก็เลยเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับในเทิร์นหรือเปล่า
เพราะในเธอเนี่ยอยู่กับในอ่ำเป็นแรงงานชาวลาวของในเจมส์ทั้งคู่ที่สวนทุเรียน
และสองคนนี้หายไปเลยนะฮะสิบเอ็ดมิถุนายนนางพินเขาไปแจ้งความ
สพศรีชนไปตรวจสอบที่สวนทุเรียนของในเจมส์นะครับแล้วก็ที่ขนำที่พักคนงานด้วย
ตอนไปตรวจสอบเนี่ยเจอรอยเลือดบนแคร่นะฮะแคร่อยู่ใต้ขนำแล้วก็รอยเลือดที่พื้นด้วย
แล้วมีปืนเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่หนึ่งปลอกแต่ไม่เจอในเทิร์นกับในอ่ำ
โดยคุมตัวในเจมส์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าในหัวเจมส์เนี่ยไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็ยึดปืนขนาด สิบเอ็ด มม หนึ่งกระบอกไปด้วยกระสุนปืนอีกสี่นัดในเจมส์ตอนแรกให้การแบบวกวนมีพิรุธ
แต่ก็ปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของในเทิร์นกับนายอ่ำ
แรงงานชาวลาวของเขานะแต่ก็ควบคุมตัวไว้ก่อนล่าสุดครับหลังสารอนุมัติหมายจับ
แล้วก็เค้นสอบในเจมส์ยอมรับสารภาพครับท่านผู้ชมครับบอกว่าได้ใช้ปืนยิงในเทิร์นเสียชีวิต
แต่ว่าในอ่ำเนี่ยเขาไปส่งกลับประเทศไปแล้วในเจมส์บอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบมิถุนายนวันนั้น
ไปหาในเทิร์นกับในอ่ำที่ขนำไปคุยกันเรื่องที่ลูกจ้างสองคนนี้มาขอเบิกเงินล่วงหน้าแปดพันบาท
ซึ่งเขาต้องการให้ลูกจ้างอยู่ทำงานกับเขาต่อแต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยโมโห
แล้วใช้ปืนสิบเอ็ดมมยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่สามนัด
โดยอ้างว่าในเทิร์นเนี่ยได้มีแสดงอาการไม่พอใจแล้วเดินมาจะทำร้ายเขา
เขาเลยจำเป็นต้องยิงใส่ไปหนึ่งนัดเพื่อป้องกันตัวแล้วกระสุนมันเข้าหน้าอกซ้ายของในเทิร์น
ก็เลยทำให้ในเทิร์นเนี่ยเสียชีวิตนะฮะหลังจากนั้นก็เลยใช้ปืนขู่บังคับในอ่ำเพื่อนของในเทิร์น
ให้เอาศพในเทิร์นเนี่ยไปห่อเสือน้ำมันยัดใส่ถังสองร้อยลิตรแล้วก็ยกใส่รถกระบะสีดำ
เอาไปทิ้งไว้ที่สวนทุเรียนห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร
แล้วขับรถไปส่งในอ่ำให้กลับประเทศลาวไปแล้วก็ย้อนกลับมามาขุดดินลึกประมาณหนึ่งเมตร
ฝังศพในเทิร์นเอาไว้นี่ฮะตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ขุดดูนะครับปรากฏว่าเจอศพในเทิร์นจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาขึ้นมาชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงหนึ่งนัดเข้าที่ชายโครง
ใต้ราวนมซ้ายนะครับทะลุชายโครงด้านขวาตอนนี้รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็แจ้งข้อหาสามข้อหานะครับกับคนก่อเหตุก็คือ
นายธีรวัตรวีรพันธ์หรือว่านายเจมส์นะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นข้อหาปิดบังซ่อนเร้น
ย้ายหรือทำลายศพ แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนพกพาอาวุธ
ปืนด้วย ปืนที่ใช้ก็ มีใบอนุญาตถูกต้องนะฮะแต่ใช้ไม่ถูก
ต้องนี่ฮะมาใช้ยิงคนตาย